เพราะว่าเราไม่ได้มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ทีนี้พอเลือกตั้งแล้วสื่อธรรมเนียบ

ใช่ถึงแม้ว่านายกจะเป็นนายกมาหลายปี

เดี๋ยวเราต้องมาดูท่าทีของนายกด้วย
ว่าพอรู้ฉายาตัวเองแล้วจะเป็นยังไง
เริ่มถึงฉายารัฐบาลกันก่อนคุณผู้ชม
ปีนี้ฉายารัฐบาลคือ

ชัดเจนไหม คือหลาย คนหลายคนยังงงนะว่าเอ๊ะเชียงกงมีอะไรเหรอคะ ชัดเจนสิเชียงกงขาย ของมือสองไง เอ อ คือเชียงกงเนี่ยเออมันเป็นพวกอะไหล่ มือสอง ทีนี้พอเขาเอามาตั้งเป็นฉายา
เป็นการประกอบขึ้นมาจากข้าราชการ

แต่ก็ยังขาดความน่าเชื่อถือ
ก็ของมือสองอะนะประมาณนั้น
ส่วนนายกค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชาได้รับฉายาว่า

คือถ้าเกิดเปรียบเทียบก็เหมือนกับสุภาษิตไทย

นายกอาจจะเคยไปตำหนิแสดงความไม่เห็นด้วย

คือท่านเคยพูดทำนองว่าไม่อยากเล่นการเมือง
บอกหลายอย่างค่ะ ใช่นโยบายประชานิยมด้วยแล้วโอ้ยสุดท้ายก็หนีไม่พ้น จะไม่เล่นการเมือง

ก็ทีนี้ค่ะพอโดนฝ่ายตรงข้ามรุมเรา

พยายามจะสวนหมัดสู้แต่หลายครั้งก็มึนเองเหมือนกันนะคะ
ทีนี้มาดูพี่หน่อยพี่ใหญ่
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณได้รับฉายา

เพราะว่านอกจากต้องดูแลน้องรักแล้ว
ดูคนในพักพลังประชารัฐด้วยนะคะ
อันนี้คือฉายาของพลเอกประวิทธิ์

ฉายาของนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี

คือเป็นเจ้าโปรเจกต์โครงการประชารัฐไง

เหมือนกับว่าเป็นคนคิดโปรเจกต์เป็นคนต้นเรื่องใช่ไหม
แต่สุดท้ายเหมือนถูกตัดแขนตัดขา
ใช่แล้วก็ตอนนี้ขยับขยื่นอะไรไม่ได้เลย

เพราะชายน้อยในเรื่องบ้านสายทองเขาเดินไม่ค่อยถนัดถนัดอะไร

นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ก็ได้รับฉายาศรีถนนชัยรอดช่อง
เพราะว่าอาจารย์วิศนุก็รู้กฎหมายเยอะ

ก็สามารถช่วยรัฐบาลให้รอดพ้นปากเหวได้ทุกครั้ง

บางกรณีเออเขาบอกว่าเปิดทางตันด้วยช่องว่างทางกฎหมาย
แม้แต่แว่นขยายก็ยังมองไม่เห็น

ต่อมาค่ะนายจุรินลักษณะวิสิทธิ์
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ

นอกจากจะมีฝ่ายค้านอิสระแล้ว
นี่รัฐบาลก็มีรัฐบาลอิสระเหมือนกัน

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุข

ก็มีความเป็นไปต่อรัฐบาล

สารนี่คือย่อมาจากสารนารสุขอย่างนี้หรือเปล่า?

มันเป็นพิษ พูดถึงมันคือสารพิษอะสารหนูนะ ค่ะ

คนต่อไปค่ะร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร

ที่มันมีทั้งเรื่องของยาเสพติดวุฒิการศึกษา ใช่ เรือตลอด

ส่วนนางสาวมนัญญาไทยเศษค่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร

การแบนสามสารอันตรายเนี่ย
คือตอนนี้ก็ยังไม่สามารถปฏิบัติได้จริงนะคะ ค่ะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

ได้รับฉายาโอแซ่รื้อ

เดินหน้ารื้อหลายโครงการที่เป็นปัญหาค่ะ

โดยสารรถไฟฟ้าหรือคดีค่าโง่ทางด่วน

ส่วนคนต่อไปนายวราวุฒิศิลปะอาชา

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ได้รับฉายาสับปะเหลอออนท็อป

เพราะว่าในช่วงที่ท่านมารับตำแหน่งเนี่ยมันมีทั้งเรื่องพยูนมาเรียม
ที่ตายแพนด้าช่วงตายเสือของกลางคดีช้างป่าเขาใหญ่

ใช่ก็เลยเป็นสับปะเหลอออนท็อป
และสำหรับวาถะแห่งปีค่ะเป็นวาถะนี้
ที่นายกพูดไว้ว่าอย่าเพิ่งเบื่อผมก็แล้วกัน
ยังไงผมก็อยู่อีกนานพอสมควร

คือเป็นคำพูดของนายกที่พูด
ตอนที่ให้โอวาสกับเจ้าหน้าที่แล้วก็นักกีฬาทีมชาติไทย
ที่เดินทางเข้าร่วมแข่งขันกีฬาซีเกมที่ทำเนียบรัฐบาล
พูดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่าน
อันนี้คือคำพูดให้กำลังใจนักกีฬาเหรอที่จะไปแข่ง

แต่มีหลายท่านบอกว่าแหมอยากให้สื่อตั้งฉายาให้กับคุณเอ๋ปรินาบ้างจัง
นี่ไงคุณผู้ชมไม่ต้องให้สื่อตั้งคุณผู้ชม ตั้งมาเลยครับ

คือที่ฉันจะบอกอย่างนี้ว่าหลายคนฟังฉายาก็อมยิ้มเหมือนเราอะเนาะ
แต่นายกพูดคำนี้ผมไม่ตลกนะ
ไม่ตลกด้วยนะใครจะตลกไปไม่โอเค
ลุงตู่ไม่โอเคเลย
สื่อพยายามจะพูดคุยด้วยลองไปดูท่าทีกันหน่อยค่ะ ครับ วันนี้ประชาชนก็สนใจบางคนก็จะมาถามผมว่าตั้งฉายารัฐบาลเป็นไงนายกรู้สึกไงผมไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้น จะรู้สึกอะไรให้ผมดีใจให้ผมเสียใจให้
โกรธเหรออยากตั้งอะไรก็ตั้งไปเถอะครับ ไม่ใช่เรื่อง เล่นๆการทำงานของมันที่ของพวกเรา
ไม่งั้นเจ้าที่ก็ไม่มีไม่มีไม่มีกำลังใจทำงาน
คนดีก็เลิกไม่อยากทำ ทำไปทำไม ทำไปแล้วก็ตั้งชื่อเป็นอย่างเงี้ย
ผมควรจะรู้สึกอย่างนี้ไหม ถ้าผมไม่ทุ่มเท
ถ้าผมไม่ตั้งใจ ด่าผมมาเลย ด่าตรงๆหน้านี่แหละ
ไม่ใช่เรื่องตลก เอาละเครียดอีกแล้ว
เสียงที่ดังที่สุดคือเสียงถอนหายใจตอนท้ายเนี่ย
ใช่ค่ะต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้คือตอนหลังนะ
ที่นายกมาเป็นประธานพิธีมอบรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นประจำปีหกสอง
ถึงได้พูดบนเวทีเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่พูดนะ

ก็เป็นมุมมองของผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบก็แล้วกัน ส่วนสัปเหร่อ on top คุณท็อปวราวุฒิศิลปอาชาก็บอกว่าก็น่ารักดีเหมือนกันแหละก็ดีใจ
นะ นี่คือฉายาแรกในชีวิตเขา ถือว่าสื่อมวลชนให้ความสนใจที่ทำงานแล้วมีคนเห็น ส่วนนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์ที่ได้รับฉายาว่ามาดามแบนเกอร์ พอได้ยินว่าตัวเองได้รับฉายาว่าอะไรหัวเราะออกมาเลย ขำ คือทุกคนก็เข้าใจว่ามันเป็นสีสันก็ ลืมถามพลเอกประวิตรเนาะว่าค่ะ อืม ท่านรู้สึกยังไง คือพลเอกประยุทธ์อะโกรธ ผมไม่รู้สึกอะไรแต่ฟังจากน้ำ ก็นี่ไง
คนอื่นก็มองว่ามันเป็นเรื่องขำขันเป็นเรื่องสีสันจิตกับสนุกสนานกันไป คือเขาบอกว่ามันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการทำงานของรัฐบาลนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวก็ชินครับ
เพราะมันมีแบบนี้ทุกปีถ้าเกิดว่าเป็นรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งนะครับ